ในขณะที่โฆษกองทัพอากาศก็ระบุว่า

เก็บหลักฐานเฮลิคอปเตอร์ตกในวันพรุ่งนี้

การรอรับศพของทหารทั้งสามนาย
จากคุณระพีพันธ์เรือนศรี

โฆษกกองทัพอากาศระบุด้วยนะคะ
ว่าร่างของสามนายทหารจะเดินทาง
ในเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาค่ะ
โดยมีผู้บัญชาการทหารอากาศนายทหารชั้นผู้ใหญ่
พร้อมกองทหารเกียรติยศรอรับศพอย่างสมเกียรติค่ะ
พลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความคืบหน้าการลำเลียงศพสามนายทหาร
ประสบเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกระหว่างปฏิบัติหน้าที่
บริเวณเขาชะเมาจังหวัดระยองว่า
ล่าสุดศพของทหารทั้งสามนายอยู่ในขั้นตอนการบรรจุศพ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์จังหวัดชนบุรี
ก่อนจะนำร่างลำเลียงขึ้นเครื่องบินสี่ร้อย
มายังท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง

แต่หากกระบวนการที่โรงพยาบาลเสร็จเร็ว
ก็อาจจะเดินทางมาถึงก่อนเวลาที่คาดการณ์
ส่วนการชนะสูตรพลิกศพจะดำเนินการที่โรงพยาบาลภูมิพล

เบื้องต้นพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ

จะเป็นประธานในพิธีรับศพอย่างสมเกียรติ
สำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ทางกองทัพอากาศได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
และเตรียมลงพื้นที่เก็บหลักฐานในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในในในเรื่องของการวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยจะมีในส่วนของคณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุครับซึ่งทราบมาว่าจะเข้าพื้นที่
หลังจากที่เข้าพื้นที่ไปเนี่ยก็จะไปเก็บหลักฐานต่างๆนะครับแล้วก็จะนำมาวิเคราะห์ครับ

หลักฐานที่จะสามารถที่จะเก็บได้มากน้อยขนาดไหนครับ ครับ

แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัวระเบียบที่
จะให้สิทธิ์ในส่วนของทายาทถ้าเกิดว่าประสงค์ที่จะเข้ารับราชการ
ก็สามารถที่จะแสดงสิทธิ์นั้นได้
แต่ว่าก็ต้องมาอยู่ในความพิจารณาในเรื่องของคุณสมบัติต่างที่ทางที่ราชการกำหนดครับ
สำหรับกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา สิบหกนาฬิกา
จะมีพิธีเคลื่อนศพสามนายทหารออกจากอาคาร สิบสี่ โรงพยาบาลภูมิพล
ไปยังชาปนสถานกองทัพอากาศวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเปิดให้บุคคลทั่วไปรดน้ำศพ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบแปด นาฬิกา
และสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งกองทัพอากาศรับเป็นเจ้าภาพทั้งหมดค่ะ
พิธีสวดพระอภิธรรมศพสามนายทหารที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะคะ
ยังไม่กำหนดเวลาที่ชัดเจนค่ะ
เพราะทางญาตินะคะต้องการที่จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ซึ่งกำหนดการที่ชัดเจนทางกองทัพอากาศจะแจ้งให้ทราบในเวลาต่อไปค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณระพีพันธ์ครับ